เอาล่ะความอร่อยความสนุกก็ยังไม่หมด

ใครที่ชอบทานไอติมพลาดร้านนี้ไม่ได้
เพราะว่าทานไอติมปุ๊บได้ร้องเพลงด้วย

โว้โว้เย่
Yeah. เย่เย่เย่ Love you more than I.
นี่นี่คือเราร้องเพลงกับเขาใช่ไหม เราเนี่ยควรไปกินแล้วแหละ

ถูกต้องแต่พี่เขาร้องเพลงเพราะนะ

นี่แหละครับมายืนร้องเพลงเรียกลูกค้าแบบนี้แล้วก็ตักไอติมโปะลงไปโปะลงไป
แล้วร้านเขานี่เห็นไหมโอ้โหมีวิธีการดัดแปลงมันดูโมเดิร์นโมเดิร์นอะ
แล้วดูพี่คนที่เขาร้องอยู่เนี่ยนี่คือคนขายนะพวงมาลัยเต็มคอเลยครับ

ร้องเรียกลูกค้าก่อนไงเออพอลูกค้ามายืนรอสั่งปั๊บเขาก็จะมาตักไอติมให้
นี่แบบนี้แหละครับเป็นของนายสมพงศ์คุณทีเป็นชาวโคราช
อยู่ที่นี่แหละครับจังหวัดนครราชศรีมา เนี่ย หัวแน่นด้วยคุณชนะ
มาเป็นหม้อเลยค่ะ จัดไปอยากจะกินอะไรบอกพี่เขาเขาจัดให้ได้หมดนะครับ
พี่เขาชื่อเล่นว่าชื่อพี่นิกพี่นิกเนี่ยจะไปไหนก็ต้องไปพร้อมกับเสียงเพลงเสมอ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกการตกแต่งรถขายไอติมของพี่แกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร
คิดเองแต่งเองทำขายมานานกว่าสิบปีแล้วเนี่ยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแบบนี้
เป็นเอกลักษณ์ของพี่แกเลยนะครับ กินไอติมแล้วเสียงดี
นั่นน่าจะเป็นอย่างนั้น เกี่ยวเหรอกินไอติมแล้วเสียงดี
เอ้าขายแบบนี้ทำเป็นเล่นไปมันมีเอกลักษณ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งพี่แกบอกว่าขายได้ สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียวนะ
อันนี้ไล่ อันนี้ไม่เรียกอันนี้ไล่

ความชอบในสไตล์คันที่ครับคือ
ฉีกฉีกจากรถขายไอติม โดยสิ้นเชิงครับ
เพราะว่าอยากให้มีจุดเด่นจุดขาย
แล้วก็ให้เป็นที่ต้องตาให้สบายใจของผู้ที่พบเห็นและลูกค้า
แล้วก็คือคำว่าโมเดลบัวใหญ่โมเดล
คืออยากให้เพื่อนๆไม่ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะที่โคราชนะครับ
ประเทศให้หันมา แต่งรถให้ให้สวยงาม
เขาจะแต่งรถให้สวยงาม แล้วสไตล์เพลงเขาที่ชอบร้องเนี่ยแบบคันที่ ค่ะ

ดิฉันว่าไม่น่าจะคัน ได้ร้องแล้วหายคัน
ทรีแบบโฟล์กซองลูกทุ่งหน่อยแบบอะไรแบบนี้

แต่คุณคันคันที่อื่นแล้วนะ

ใครผ่านไปผ่านมาที่โคราชนะครับ

แวะฟังเสียงร้องของพี่แก

คืออยากจะไปร้องก็ไปขอไมค์พี่แก
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยรอไอติมไปด้วย

ผมแนะนำแล้วกันเขาจะผ่านไปที่ที่หนึ่ง

ลาดบัวใหญ่ ช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยง

ช่วงบ่ายและช่วงเย็นจะขายอยู่ที่

ว่าตามตลาดนัดในพื้นที่ใกล้เคียง

แปลว่าเจอเลย ชัวร์ครับแน่นอน
หรือถ้าหาไม่เจอจริง

โทรไปถามพี่แกได้ผมมีหมายเลขโทรศัพท์ให้
เอาขึ้นให้หน่อยแล้วกัน ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง ศูนย์

อยากจะชื่นชมนะคนที่เขามีแบบว่า
จิตใจอยากจะขายแล้วก็มีไอเดีย

บอกเลยนะถ้าไปโคราชเนี่ยจะโทรหาพี่นิกจดเบอร์แล้ว ไปร้องเพลง จะไปร้องเพลงหรือจะไปกินไอติม ว้าวเย่
ติมด้วยแต่บอกว่าถ้าไม่ให้ร้องเพลงไม่ซื้อ